ช่วงเช้าวันนี้ครับเช็คผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับ
ทั้งในบ้านเรารวมถึงในแถบยุโรป
ซึ่งล่าสุดไทยพรีเมอร์ลีกมันมากนะครับ
ฟุตบอลโตต้าไทยลีกหนึ่งถือว่าเข้มข้น
เพราะว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

ซึ่งเชียงรายขับเขี้ยวกับบุรีรำมาตลอดแล้วล่าสุดนะครับ

ย้อนไปดูกันหน่อยครับเกมเมื่อวานนะครับ
เชียงรายรองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับตราด เอฟ ซี อันดับแปด
นาทีสามสิบสามครับปูจังหวะยิงชนเสาครับ
ทีมเยือนตราดเกือบจะขึ้นนำก่อนแต่ว่ากาฟาเดโรซินมี่ครับ
กดด้วยซ้ายชนเสาเต็มๆเลย
มงสกัดออกมาดูซ้ายของพิธีวัฒน์
โอ้โหสุดยอดเลยครับกลับมาจากทีมชาติ
มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย

เป็นคนคงเส้นคงวาแต่เพิ่มลูกยิงอันเด็ดขาด
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็มีจุดขายตรงนี้อยู่แล้วด้วย
ก่อนหมดครึ่งแรกสี่นาทีนะครับได้ประตูขึ้นนำ
แล้วก็ประตูตีเสมอครับถือว่าช็อกแฟนเจ้าบ้านเหมือนกัน
นาทีที่เจ็ดสิบสองครับตราดปรับเกมมาดีตีเสมอจากลูกหม่งของ
ดอนซาดอนซาร่าดุมบูย่านะครับดาวซันโวนักขนาดนี้
แต่แล้วครับนาทีแปดสิบสองเชียงรายก็มานำอีกครั้งครับ
จากปียพลผานิชกุลครับยิงอัดจังหวะนี้ไป ตามซ้ำลูกลูกปัดของทศพรศรีเรืองนะครับ
ปัดมาเข้าทาง และก่อนเวลาสามนาทีได้ตั้งป้อมโยน
โอ้โหขึ้นลูกนี้สุดเลยครับ
อัครวินสวัสดีมงปิดเกมครับ
ย้อนสอน ทศพรศรีเรืองก็หมดสิทธิ์รับเลยครับ
จบเกมเชียงรายชนะ สามหนึ่ง มีเพิ่มเป็น ห้าสิบ คะแนน
แซงบุรีรำขึ้นไปเป็นจ่าฝูงโดยมีแต้มมากกว่าสองคะแนน
และเหลือเกมการแข่งขันอีกสี่นัดแต่ก็พลาดกันไม่ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ
จ่าฝูงพร้อมจะเปลี่ยนมือตลอดเหมือนกัน

พีทีทีระยองครับเอาชนะสุพรรณบุรีไป สองศูนย์
ชนะฮอนบิลชนะสุโขทัยไป หนึ่งศูนย์
แล้วก็ประจวบเอฟซีครับเอาชนะเชียงใหม่ไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
เรามาดูฟุตซอลลีกสูงสุดในบ้านเรากันบ้างนะครับ
นัดที่ ยี่สิบสาม แล้วครับเตะกัน ยี่สิบหก นัดครับ
กรมทางหลวงอันดับหกเปิดบ้านเจอกับสุราธานีอันดับสี่ครับ
นาทีที่สิบ นพดลโคกเพิ่มทรัพย์นะครับ
ใช้หน้าขาครับชาร์จเข้าไปจังหวะนี้
สุราชออกนำหนึ่งต่อศูนย์ยิงตรงกรอบครั้งแรกได้เลยนะครับรับอยู่ตลอด
แล้วก็มาได้ set play ครับนาทีสิบห้าหนี สองศูนย์ จากการชาร์จของนพรุษเชื้อหมอดูครับ
จากนั้นก่อนจบพีเด็ดแรก สอง นาทีดูการเปิดบอลครับสุดยอดจริงๆครับ
เกียรติยศแชล่มเขตครับจ่ายให้กับศิริวัตรวิชางามโมงไม่พลาดครับ
และพีเด็ดหลังนาที สามสิบสาม เกิดปัญหาเกมหยุดนะครับเมื่อโค้ชเอกวิสารไหมวิจิตร
กุญสือของกรมทางหลวงเนี่ยไปขอคำชี้แจงจากผู้ตัดสินนะครับ
ว่าทีมตัวเองนั้นฝ่าไม่ถึงห้าครั้งแต่ผู้สินให้นับเป็นครบห้าครั้ง
แล้วก็สั่งออกมาเคลียร์กันครับสุดท้ายก็กลับมาเล่นต่อ
ผู้สินก็ไม่เปลี่ยนแปลงคารสินนะครับช่วงหลังก็เลยไม่ค่อยเข้าบอลกัน
เพราะว่าต่างคนต่างฟาวห้าครั้งนะครับ แล้วทางกรมทางหลวงเนี่ย
เซฟจุดโทษไปแล้วครั้งหนึ่งด้วยครับ ก่อนที่จะมาเสียลูกนี้ครับ
บอลเนี่ยไปเข้าทางของเลโอนาโดครับก็วิ่งเข้าไปซ้ำง่ายเลย
จบเกมสุราชชนะ สามหนึ่ง ครับเล่นแบบอดทนมีเพิ่มเป็นสี่สิบแต้ม
ขึ้นไปอยู่ที่สามส่วนกรมทางหลวงมีสามสิบห้าแต้มอยู่ที่หกเท่าเดิมครับ
ผลอีกสามคู่ที่เหลือเมื่อวานนี้ครับห้องเย็นท่าข้าม
เอาชนะบางกอกซิตี้ไปสี่สอง สิงห์สมุทรสาครครับ
เสมอกับราชนาวีไปสี่ต่อสี่แล้วก็ศรีสะเกดฟุตซอลคลับนะครับ
เสมอกับธรรมศาสตร์ยังบัตรไปห้าประตูต่อห้าครับ